ถ้าต้องการจะเป็นเจ้าของธุรกิจครับ
ฟู้ดทรัคเราบอกกันไปหลายรอบแล้ว
แต่รอบนี้ไปดูฟู้ดทรัคอร่อยทุกที่

เป็นซีฟู้ดแบบเคลื่อนที่ได้ครับ

เขาบอกว่าร้านนี้ต่อยอดมาจากหมูกระทะ
เมื่อก่อนเราฮิตกันมากแต่หลังนี้แผ่วลงไป
ก็เลยมาทำเป็นกุ้งเตาแบบนี้

จะพาไปชิมและไปดูพร้อมๆกันครับเชิญครับ
หมูหมึกกุ้งสะดุ้งไฟรสชาติกลมกล่อม

เพราะฟู้ดทักปิ้งย่างสไตล์อินดี้ซีดกุ้งเตา
ตั้งใจขายราคาถูกเพื่อดึงดูดลูกค้า
แถมมีโปรโมชั่นสั่งสิบถาดก็แถมให้อีกหนึ่งถาด

มื้อนี้อยู่ที่ประมาณ สองร้อย บาทค่ะ

เพื่อรับน้ำใจจากทางร้านด้วยนะคะ
รวมถึงอัปเดตภาพความซีดเวลาที่ลูกค้าทานอาหารนะคะ
เป็นหนึ่งสิ่งที่ทางแม่ค้าและพ่อค้านั้น
ดึงดูดให้ลูกค้านะคะได้ร่วมสนุก
เพื่อรับน้ำดื่มฟรีหนึ่งขวดค่ะ
รวมถึงยังเป็นการสร้างฐานลูกค้าให้กับร้านซีดกุ้งเตาอีกด้วยค่ะ

และเสน่ห์การบริการแบบนี้ก็เป็นเทคนิคในการสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าได้ดีเลยล่ะค่ะ
เจ้าของร้านซีดกุ้งเต่าเล่าว่าได้ต่อยอดมาจากธุรกิจหมูกระทะของครอบครัว
มาเพิ่มไอเดียและจุดขายทำให้ผลตอบรับดีมาก
ต้นทุนค่าวัตถุดิบขั้นต่ำต่อวันอยู่ที่ ห้าถึงหกพัน บาท แต่ว่าไม่รวมค่ารถ
ส่วนยอดขายวันปกติเริ่มต้นที่ประมาณ แปดพัน บาท ได้กำไรประมาณ สี่พันห้าร้อย บาท
ยิ่งช่วงต้นเดือนและวันที่ สิบหก บอกเลยว่าเคยทะลุถึง สองหมื่น บาท กำไรมากกว่าร้อยละห้าสิบ
รวมต่อเดือนกำไรแตะหลักแสนเลยล่ะค่ะ
ต้นทุนไม่สูงเพราะไม่ต้องเสียค่าเช่าร้านและค่าจีปะถะหลายหมื่นต่อเดือน
แค่ไปตามอีเวนท์ที่ลูกค้าหนาแน่น จ่ายค่าจอดรถแค่ ห้าร้อย บาทต่อวัน
ตรงไหนคนเยอะก็มูฟไปง่ายๆตรงจุดนั้นค่ะ
เราควรจะทำตัวให้เหมือนกับตลาดนัดไม่ใช่ตลาดสด
เพราะตลาดสดต้องรอให้คนมา แต่ตลาดนัดเป็นจุดที่ไปเปิดที่ไหนก็ตาม
คนจะต้องมา ฉะนั้นเมื่อไรก็ตามที่เราทำตัวเป็นตลาดนัด
เราก็จะรุ่งจะรุ่งเรืองแล้วก็จะร่ำรวยนะคะ

หากผู้ประกอบการรักษาคุณภาพของอาหาร
สำหรับผู้ประกอบการรายใหม่นะคะ

ก็อยากให้ศึกษาข้อมูลให้ดีก่อน
ลองดูต้นทุนดูกำไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ

ลองปรึกษากับคนที่ทำมาแล้วก็ได้
และล่าสุดเตรียมต่อยอดธุรกิจด้วยการเปิดขายเฟรนไชส์
แบบคีออสสนนราคาอยู่ที่ สี่ถึงห้า
ส่วนแบบหน้าร้านขายที่ หนึ่งแสน บาทค่ะ

และสร้างแบรนด์ใหม่ให้ผู้ประกอบการ
เพิ่มให้ได้ สองถึงสาม สาขาใน หนึ่ง ปี

ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน